พบน้องเฟื่องเช่นเคยในเช้าวันนี้ค่ะ

เพราะว่าทางไทยรัฐทีวีนะคะได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์วันนี้เลยนะคะไม่อยากจะให้พลาด
เป็นการปล่อยบอลลูนเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
ในหลวงรัชกาลที่เก้าติดตามบรรยากาศสดกันเลยนะคะ
ตอนนี้จากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันค่ะเชิญค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับจากสนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก นะครับ
ด้านหลังผมคือบอลลูนที่จะใช้ปล่อยในกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์
ครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
ตอนนี้ในสนามจะสังเกตว่ามีเจ้าหน้าที่นั้น
กำลังปล่อยลมเข้าสู่ภายในบอลลูนแห่งนี้นะครับ
กับกิจกรรมในครั้งนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เราก็จะได้เห็นภาพประวัติศาสตร์พร้อมๆกันแน่นอนครับ
การที่จะนำเอาบอลลูนลูกนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าที่สูงจากพื้นดินประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้
และในวันนี้เองครับเราได้รับเกียรติจากหนึ่งวิศวกรนะครับ
และที่สำคัญครับเขาเป็นว่าที่นักบินอวกาศคนแรกครับของไทย
ที่หลังจากนี้เขาก็จะนำชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับขึ้นไปสำรวจอวกาศ
วันนี้เขาจะมาร่วมให้ข้อมูลสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะครับ
คุณพิรดาเตชะวิจิตรหรือว่าคุณมิงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขานะครับสวัสดีครับ

แล้วก็จะพา บอลลูนของเราแล้วก็อุปกรณ์ติดตามของเรานะคะทั้งหมดเนี่ยขึ้นไป
รวมถึงถ้อยคำที่น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราค่ะ
เป็นข้อความแบบในมือผมแบบนี้นะครับก็คือน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของชาวไทยทั้งปวง
ข้อความนี้จะไปปรากฏบริเวณภาพวิวที่เป็นลักษณะของขอบอวกาศ
เดี๋ยวให้คุณมิ้งช่วยอธิบายการทำงานของบอลลูนลูกนี้หน่อย
เพราะว่าเห็นบอกว่าหลังจากที่ปล่อยบอลลูลูกนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ลักษณะของบอลลูนนั้นจะค่อยๆขยายออกนะครับแล้วก็จะแตกในที่สุด
เราต้องมีการคำนวณด้วยว่าเราจะต้องใส่ไปปริมาณเท่าไหร่
เพื่อที่จะคำนวณว่าความสูงสูงสุดที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ย
คืออยู่ที่ประมาณกี่กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราคาดหวังว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะที่ขึ้นไปได้
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยพอเราปล่อยขึ้นไปเนี่ย
มันก็จะมีแรงยกจากเจ้าตัวบอลลูนพาอุปกรณ์ของเราทั้งหมดขึ้นไป
ด้านหลังนี้นะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
เป็นอุปกรณ์ที่จะส่งขึ้นไปพร้อมกับบอลลูลูกนี้
และแน่นอนก็จะมีอุปกรณ์ถ่ายทอดสด
ที่จะเผยเห็นภาพบรรยากาศจากระดับความสูง
ตั้งแต่พื้นผิวพื้นโลกของเรานะครับไปจนถึงชั้นบรรยากาศ

เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดสดนะคะจากบอลลูนมาเลย
เราก็จะเห็นว่าจากระดับพื้นดิน

รวมถึงว่ามันจะมีถ้อยคำน้อมลำลึก
ถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราด้วยนะคะ
พอเราขึ้นไปเนี่ยบรรยากาศรอบๆจะเปลี่ยนไปนะคะจากโลก

สิ่งที่เราจะได้เห็นภาพที่ถ่ายจากจุดที่สูงที่สุด
ของบอลลูลูกนี้เราจะเห็นอะไรบ้างครับ

มันจะค่อยๆเปลี่ยนจากโลกสีฟ้าที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย
กลายเป็นพื้นหลังเป็นสีดำนะคะเหมือนกับเป็นอวกาศเลย

เหมือนกับภาพมุมมองที่มองมาจากอวกาศเลยอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนในเรื่องของการถ่ายทอดสัญญาณสด
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะยังได้เห็นตลอดหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างน้อยหลังจากที่ส่งบอลลูนไปแล้ว

แล้วก็จะมีไฟล์ภาพที่เป็นภาพที่ชัดเจนค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือเราจะถ่ายทอดสดไป
จนถึงขีดสุดของความสามารถในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้

ระบบกล้องก็จะมีการบันทึกภาพหลังจากนั้นต่อไป
ไปจนถึงสุดขอบที่บอลลูนลูกนี้สามารถที่จะขึ้นไปถึง

นะครับแล้วก็จะร่อนลงมาด้วยชูชีพ
จากการคำนวณที่ทางกระแสลม
จากการคำนวณเรื่องของสภาพอากาศ
คาดการณ์ว่ากล้องที่จะตกจากบอลลูนลูกนี้จะไปตกแถวไหนครับ
จริงก็คาดการณ์ว่าน่าจะไปตกทางเหนือ
นะคะ ก็คือขึ้นไปจากจังหวัดสิงห์บุรีของเราที่อยู่ครับ
อาจจะไปตกสุพรรณบุรีหรือว่าชัยนาธนะคะขึ้นไปอีกทีหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าบอลลูนพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยบอลลูนลูกนี้ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศกันครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าบอลลูนลูกนี้บรรจุก๊าซฮีเลียม
ซึ่งถือว่าเป็น ก๊าซที่เบาเบากว่าอากาศ
แล้วก็สามารถที่จะพาขึ้นไปได้ถึงความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเลย
นะคะ อย่างก๊าซนี้เป็นก๊าซเดียวกับที่เราใช้ในการบรรจุลูกโป่งสวรรค์
ใช่ค่ะเป็นก๊าซเดียวกับบรรจุลูกโป่งสวรรค์นะคะ

ก็บอลลูนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอยตอบคำถามเราได้เหมือนกัน

วันนี้หนึ่งอุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของกระแสลม ใช่ค่ะวันนี้ลมแรงมากนะคะ
ปกติเราที่เราเคยปล่อยบอลลูนกันลมจะยังไม่แรงขนาดนี้นะคะ
ซึ่ง ถ้าลมแรงขนาดนี้เนี่ย อุปสรรคของเราอาจจะเป็นไปได้
ก็คืออาจจะไปเกี่ยวกับตัวต้นไม้รอบๆนะคะ ตอนนี้ทีม
ทีมงานก็กำลังดูทิศทางลมค่ะแล้วก็ โอเคถ้าเกิดว่าลมสงบเนี่ย
ก็จะรีบพยายามปล่อยขึ้นไปค่ะ ครับจะสังเกตว่าด้านใต้ของบอลลูนนะครับ
ก็จะมีเชือกลงมานะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่จะ
ขึ้นไปพร้อมกับบอลลูนลูกนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ ในหลัก
เนี่ยนะคะในการติดตามบอลลูนลูกนี้เนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ tracker นะคะ
แล้วก็เป็นตัวที่ส่งพิกัด จี พี เอส มาบอกเรานะคะ ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะคะ
แล้วก็รวมถึงเป็นกล้องที่ถ่ายภาพสดนะคะ แล้วก็รายงานเป็นผลจากอ่าครับ
เป็นภาพที่ถ่ายถ้อยคำน้อมลำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ
แล้วก็ถ่ายทอดสดลงมาค่ะ ครับซึ่งการปล่อยขึ้นไปในครั้งนี้
อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าบอลลูลูกนี้เนี่ยนะครับ
จะสามารถลอยไปไกลได้สูงจากพื้นโลกของเราเนี่ยนะครับ
ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เทียบง่ายๆก็คือสูงกว่าเอเวอเรสต์เกือบ สี่ เท่านะครับ
หรือว่าสูงกว่าความสูงของเพดานบินประมาณสามเท่านะครับ
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพภาพนั้นกันซึ่งแน่นอนครับ
ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเราจะได้เห็นภาพห้วงอวกาศนะครับ
เราจะเห็นภาพดวงอาทิตย์ท่ามกลางความมืดมิดรวมไปถึงผืนโลก
และที่สำคัญเราจะได้เห็นชั้นบรรยากาศของเราด้วย ใช่ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับภาพที่มองมาจากอวกาศนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยอากาศมันจะน้อยมาก
แล้วก็รวมถึงว่าความเป็นอวกาศเนี่ยมันก็จะพิเศษตรงที่ว่ามันทั้งร้อนทั้งหนาวนะคะ
ดังนั้นจะเห็นว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะต้องมีการใช้โฟมเป็นฉนวนป้องกันความ หนาวเข้าไปนะคะครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอุปกรณ์ของเราที่เป็นพวกแบตเตอรี่ทั้งหลายเนี่ยมันจะหยุดทำงานค่ะ ครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชั้นที่เราอยู่เรียกว่าชั้นโทโพสเฟียร์นะครับ
ชั้นนี้อุณหภูมิค่อยสูงขึ้นเนี่ยอุณหภูมิจะค่อยลดลง
แต่ว่าพอไปถึงชั้นต่อไปก็คือชั้นสตาโตสเฟียร์อุณหภูมินั้นจะค่อยสูงขึ้น
ถูกไหมครับดังนั้นอุณหภูมิระหว่างชั้นบรรยากาศต่างๆที่สูงออกไปจาก
พื้นโลกของเราใบนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่
เราต้องควบคุมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำงานให้เสถียรที่สุดนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะได้ชมกันหลังจากนี้เป็นต้นไปตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ตอนนี้กำลังดูทิศทางทิศทางของลมนะคะเพราะว่าลมค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ
แล้วก็เราเป็นห่วงว่ามันจะออกไปเกี่ยวกับเอ่อต้นไม้รอบๆนะคะ ก็เลยต้องดูว่าเอ่ครับ
เชือกที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันจะสามารถที่จะพ้นในเขตระยะของของต้นไม้ได้หรือเปล่านะคะ
ตอน นี้ ปล่อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ปล่อยไปแล้วนะคะ
ความเร็วของบอลลูนลูกนี้ครับแต่ละระดับชั้นบรรยากาศแต่ละระดับความสูง
จะมีความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ จริงๆก็จะขึ้นไปด้วยความเร็วค่อนข้างคงที่นะคะ
ก็คือใน สิบ กิโลแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทีมงานเองก็จะต้องรีบวิ่งไปรับสัญญาณนะคะ
เพราะว่าเขาจะต้องดูว่าสัญญาณที่ส่งมาจากบอลลูนเนี่ยส่งมาถึงหรือเปล่า
พิกัดส่งมาถูกต้องหรือเปล่าค่ะ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูภาพจากมอนิเตอร์พร้อมๆกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะตัดภาพเต็มหน้าจอเป็นภาพบรรยากาศของบอลลูน
รวมไปถึงภาพบรรยากาศที่เราจะถ่ายทอดสดนะครับมีสามกล้องด้วยกันนะครับ
ที่จะใช้ในการถ่ายทอดในครั้งนี้ก็คือกล้องที่อยู่ในระดับภาคพื้นนะครับ
ก็คือเห็นบรรยากาศภาคพื้นทั้งหมดการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
อีกหนึ่งกล้องเนี่ยนะครับจะติดอยู่กับโดรนที่จะลอยขึ้นไป
ดูวิวทิวทัศน์ต่างนะครับดูการลอยตัวของบอลลูน
แล้วก็อีกหนึ่งกล้องก็คือติดอยู่กับบอลลูนนะครับ
ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งกล้องที่มีความสำคัญเพราะว่าจะเป็นกล้องที่ใช้ในการถ่ายทอดภาพบรรยากาศต่าง
ที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นต้นไปตอนนี้มองไปบนท้องฟ้านะครับ
จากพื้นดินแห่งนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าบอลลูนไปไกลมากนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถือว่ายังน่าห่วงอยู่ไหมครับ ตอนนี้จริงๆก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ
เพราะว่าผ่านในช่วงแรกของการปล่อยบอลลูนขึ้นไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องคอยติดตามดูนะคะ
ตอนนี้มันก็จะเริ่มพ้นระยะสายตาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพมอนิเตอร์พร้อมๆกันนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับถ้าหากเราดูในหน้าจอไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้บอลลูนนั้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
ภาพบรรยากาศก็จะเห็นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับจากในมุมสูงเห็นเป็นภาพท้องนานะครับ
เห็นภาพของท้องฟ้าวันนี้สภาพอากาศถือว่าปลอดโปร่งไหมครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะ เพียงแต่ว่าลมแรงเฉยๆนะคะ แต่ว่าถือว่าเอ่อแดดเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ
แล้วก็ ถือว่าอย่างอย่างน้อยก็ไม่มีฝนตกนะคะก็ทำให้ภารกิจการปล่อยบอลลูนเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
แต่จะสังเกตว่าลมเนี่ยค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ก็จะอาจจะทำให้ตัวป้ายเนี่ยมันหมุนหมุนนิดนึงนะคะ
แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดคำนวณเวลาจากการปล่อยไปถึงจุดที่บอลลูนนี้เนี่ยนะครับ
จะเคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดใช้เวลาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งได้ค่ะ ใน การที่จะไปถึงจุดสูงสุดนะคะ ครับครับ
สำหรับบอลลูนลูกนี้แน่นอนว่าไม่ได้มีการปล่อยแบบนี้เป็นครั้งแรก
บอลลูนเหล่านี้ปกติเนี่ยเขาใช้ในการปฏิบัติภารกิจอะไรบ้างครับ
จริงๆอย่างบอลลูนพวกนี้เนี่ยถ้าในต่างประเทศเองนะคะ
ก็จะมีเอาไปขึ้นไปทดสอบกับชั้นบรรยากาศ
เพราะว่าจริงๆอย่างพวกเราก็ใช้ในการทดสอบดาวเทียมเป็นประจำ
เพราะว่าปกติถ้าสมมุติส่งดาวเทียมไปในอวกาศครั้งหนึ่งเนี่ย

แต่ว่าก่อนที่เราจะส่งไปอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
เราก็ใช้บอลลูนตัวนี้นะคะเป็นการทดสอบก็คือเอาไปส่งสัญญาณระยะไกล
แล้วก็ไปเจอสภาวะที่คล้ายกับอวกาศมากค่ะ
ครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นกันก็คือภาพเหมือนเราไปอยู่บน ชั้นบรรยากาศ
เรียกได้ว่าอาจจะอยู่นอกโลกของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำความประทับใจนะครับ
และแน่นอนสิ่งที่จะปรากฏพร้อมกับภาพขอบอวกาศก็คือข้อความนี้นะครับ
น้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย

สำหรับการปล่อยบอลลูนครั้งประวัติศาสตร์
ที่ให้คนไทยทั้งประเทศร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ
ภาพที่จะปรากฏบนบอลลูนั้นจะไปปรากฏในหน้าจอไทยรัฐทีวี

สามารถที่จะเข้าไปติดตามภาพบรรยากาศ
รวมไปถึงภาพที่ถ่ายทอดมาจากบอลลูนสด
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันเป็นระยะนะครับ

และนี่คือสดจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก ครับ
ค่ะขอบคุณคุณคุปตนันด้วยนะครับ

สำหรับบอลลูนในการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
จะมีมุมที่เป็นภาพจากกล้องที่ติดอยู่ที่บอลลูนนะคะ
อีกมุมนึงเนี่ยก็จะบอกระยะเนี่ยค่ะขึ้นมาแล้ว
มุมนี้จะบอกระยะนะคะว่าขึ้นไปสูงเท่าไหร่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกระดับไปเรื่อยว่าขึ้นไปสูงเท่าไหร่
สูงสุดก็คือ สามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นภาพจากกล้อง
ที่ติดอยู่กับบอลลูนเป็นภาพสดเลย
ให้เห็นเลยว่ากล้องอยู่ตรงไหนมองเห็นอะไรบ้างนะคะ
คุณผู้ชมก็ติดตามกันได้หน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
รวมถึงใครอยากจะดูสดแบบตลอดเวลา
อันนี้หนึ่งกิโลเมตรกว่าแล้วไปเร็วเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ในวันนี้จริง ๆ นะคะ
โชคดีที่ฝนไม่ตก นะคะ ใช่
ลมแรงหน่อยไม่เป็นไรแต่ปล่อยไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะ

จะยังคล้ายๆกับภาพที่มองเห็นจากเครื่องบินอยู่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในชั้นแรก

ระดับชั้นอาของเครื่องบินไปนะคะครับ
แล้วก็ติดตามทั้งภาพสดลงมาด้วยนะคะ

สักประมาณประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วค่ะ

ทันทีที่พ้นชั้นเมฆไป
เราก็จะเข้าสู่อีกหนึ่งชั้นบรรยากาศ

เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยมากนักนะครับ

จะเป็นอุปสรรคกับการปล่อยบอลลูน

คือหลังหลังจากที่เรามีเอ่

เราจะรู้ว่าเวลาที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยบางครั้ง

นะคะเพราะว่าเอ่อเวลาที่อุปกรณ์มันโดนแสงแดดเนี่ย
ถ้าเกิดว่าในอวกาศเนี่ยมันไม่ค่อยมีอากาศแล้วเนี่ย

ข้างที่ไม่โดนแดดก็จะหนาวจัดเลยนะคะ

ที่มีกล่องโฟมคอยห่อหุ้มเอาไว้เนี่ย

นะคะ เพราะว่าถ้ามีข้างหนึ่งร้อนมาก

อุปกรณ์ก็อาจจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ค่ะ

นอกจากจะเป็นชั้นที่ใช้ในการบิน

ก็คือใช้ในการกรองพวกความร้อนต่างๆ

ไปถึงรังสีต่างดังนั้นชั้นนี้เนี่ยนะครับ
เป็นชั้นที่อุณหภูมินั้นจะค่อนข้างสูงเลยที

สำหรับการนำอุปกรณ์เครื่องบินดังกล่าวนะครับ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะ
เหมือนกับว่าบนโลกเราปกติเราไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
ปกติเวลาออกแบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยรังสีเนี่ย

ก็จะมีผลกับอุปกรณ์เหล่านี้เหมือนกัน ก็จะต้องมีการทำการป้องกันเอาไว้เหมือนกันค่ะ ครับผมและนี่คือ
รายละเอียดต่างๆนะครับที่เราใช้ในการถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์นะครับที่จะให้กับ คนไทยทั้งประเทศได้ติดตามรับชมกันนะครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพการเคลื่อนที่ของบอลลูลูกนี้
ทุกระดับความสูงอย่างต่อเนื่องแบบสดๆนะครับผ่านทางทั้งหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
รวมไปถึงใน Facebook Live ของไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวเราสองคนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ระดับความสูงที่ประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งเป็นระดับความสูงที่ อยู่สูงกว่าจุดที่สูงที่สุดบนโลกของเราก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์

ให้มันเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนไม่ใช่เป็น
จะได้ไปช่วยกัน

กี่ปีคนเล็กคนโต

อ๋อ เจ็ดกับสิบ
เผื่อธรรมชาติ
ในหลวงฉลอง
ก็ฉลองกันทุกปี ไม่รู้มันกะระยะยังไง
ครับ
ไม่รู้นับวันเลย

พี่นั่งความอัฏฟินออกไปกับชุมไปและค่อยก็เพื่อนกัน

ขอบคุณท่าน
ใช่ครับแต่วิดีโอ

ระยะมันอยู่ตรงไหนระยะระยะ
๔กิโลกรัมและ๖๔กิโลกรัม
ไม่ฟัง
จอจอนี้ครับผม ตะวันตกเลยอะ
ตกเลยเหรอ

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

ให้ทุกคนเข้าใจท่านด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคน

ทั้งโจทก์ได้ขยายและลงท้ายที่สุดแล้วก็พิจารณา

สวัสดีครับทุกคน

พอบอกปุ๊บเนี่ยต้องทวงเรื่อยเลย

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

อยาก
ร้อนแดดไล่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สาวเจ๊อยู่เหรอ นัดแถวบ้าน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ต่างเลย
จะเล่นของ บี ที เอส เป็น
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
บ
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ยายแก้ว

สวัสดีครับทุกคน

พอหนูหันมาไอ้นี่เอามา
พี่อ๊อฟโดนยังตามอยู่ครับเนี่ย
ทำไมไม่ขี้เหร่นะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี

สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี

สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ยัง
สวัสดีสวัสดี

สวัสดีสวัสดี

กลับมาติดตามบรรยากาศสดๆนะครับสำหรับกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ของคนไทยของเรานะครับในการส่งบอลลูนขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศพร้อมกับข้อความน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยนะครับตอนนี้เรายังอยู่กับคุณมิ้งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนักบินอวกาศคนแรกของเมืองไทยของเรานะครับที่หลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็จะพาเรานั้นขึ้นไปสำรวจ
นอกโลกกัน แต่ว่าตอนนี้ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเราได้มีการปล่อยบอลลูนที่ติดกล้องขึ้นไปนะครับถ้าหากใครติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีจะเห็นภาพมุมอยู่นะครับเป็นภาพขณะนี้เองเนี่ยนะครับที่บอลลูนลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศและถ้าหากใครติดตามทาง Facebook Live ก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆนะครับตั้งแต่พื้นดินไป ยังชั้นบนของชั้นบรรยากาศของเรานะครับล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ที่ประมาณเกือบ สิบ กิโลเมตรแล้วค่ะ ก็คือ เก้าจุดหก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จากตอนแรกเนี่ยที่เราจะเห็นว่าบอลลูนเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกก่อน นะคะซึ่งเพราะว่าลมชั้นล่างเนี่ยมันจะพัดไปทางทิศตะวันตกนะคะ ก็ทำให้บอลลูนเนี่ยพาตัวเองเนี่ยขึ้นไปนะคะ ใช่ค่ะ ไปทางทิศตะวันตก แล้วก็ขึ้นไปทางเหนือนิดๆนะคะ ซึ่งจะเราครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอความสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบอลลูนเนี่ยกลับทิศทางนะคะ เพราะว่าลมชั้นล่างกับลมชั้นบนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการวิ่งสวนทิศกันอยู่แล้ว ครับ
พอตอนนี้เนี่ยบอลลูนขึ้นไปเนี่ยสักประมาณสักสิบกิโลเมตรเนี่ยก็ขึ้นกลับทิศทางไปทางทิศตะวันออกแทนนะคะ แต่จะเห็นว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ขึ้นไปทางทิศเหนือด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเราน่าจะไปเก็บได้แถวๆทางเหนือจังหวัดสิงห์บุรีขึ้นไปค่ะ ครับ ครับถ้าหากชมจากภาพสดๆจากกล้องที่ถ่ายทอดสด

นะครับในหน้าจอคุณผู้ชมและแน่นอนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปบอลลูนก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องผ่านชั้นบรรยากาศชั้นแรกไปเป็นไปนะครับซึ่งชั้นบรรยากาศต่อไปลักษณะทางกายภาพกระแสลมจะแรงแบบนี้ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วต้องขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วนะคะ
ซึ่งฤดูนี้เองจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าลมมันจะพัดสวนทางกันนะคะครับ
แต่ว่าลมของตัวที่มากระทบกับบอลลูนเนี่ย
จริงแล้วเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยความเร็วลมค่อนข้างมาก
แต่เนื่องจากว่าอากาศมันค่อนข้างน้อยนะคะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีผลกระทบกับตัวบอลลูนไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยความเร็วลมอาจจะไม่สูงมากแต่
แต่เนื่องจากว่าเรามีมวลอากาศค่อนข้างสูงนะคะ
มันทำให้มวลอากาศเนี่ยมันพัดให้บอลลูนเนี่ยไปได้ไกลนะคะครับ
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นก็คือบอลลูนกำลังค่อยๆขึ้นไปทางเหนือแล้วนะคะ
อาจจะมีพัดไปทางตะวันออกบ้างนะคะ
แต่ว่าโดยรวมคือขึ้นไปทางทางทิศเหนือค่ะ
แล้วก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับ

ลอยจากพื้นดินขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ
จะมีการขยายตัวออกอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าความกดอากาศนั้นค่อยลดลง

ซึ่งก็จะทำให้บอลลูนั้นมีการขยายตัวออกด้วย

เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเมตรนะครับ

บอลลูนลูกนี้จะขยายใหญ่ประมาณเท่าไหร่ครับ

ในช่วงแรกๆเนี่ยบอลลูนจะยังขยายตัวไม่มากนะคะ

แต่พอเลยตอนช่วงนี้ก็คือประมาณสักสิบกิโลเมตร
ขึ้นไปแล้วเนี่ยอากาศจะเบาบางลงมากเลยนะคะ

เราจะเห็นบรรยากาศโดยรอบเป็นแบบนั้น นะคะครับ

ซึ่งตอนนี้คิดว่าน่าจะประมาณสองเท่านะคะ
ก็คืออาจจะความเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย
อาจจะสองเมตรกลายเป็นสี่เมตรไปแล้วนะคะ นะครับ
ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปเมื่อช่วงต้นนะครับว่าก๊าซที่เราบรรจุเข้าไปข้างในก็คือฮีเลียม
ซึ่งการ์ดนี้เองเราสามารถที่จะพบเห็นได้ตามลูกโป่งสวรรค์ที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆ
แค่ไหนครับ จริงๆแล้วพอถ้าพูดถึงลูกโป่งสวรรค์เวลาถ้าปล่อยไปเนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นไปเหมือนกับบอลลูนที่เราปล่อยวันนี้เลยนะคะ
คือลูกโป่งสวรรค์เนี่ยจะเป็นลูกที่เล็กกว่าเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้แบกน้ำหนักอะไรขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นไปได้สูงเหมือนกันก็คือสักประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเหมือนกัน
พอๆกับบอลลูนลูกนี้เลยนะครับ แล้วก๊าซที่อยู่ข้างในนะครับ ใช่ค่ะ
มันก็จะขยายตัวออกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าบอลลูนตัวตัวลูกโป่งสวรรค์ตัวเล็กเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในในแง่ที่ว่าเวลาถ้ามันขยายตัวแล้วเนี่ย
ก็คือเป็นบอลลูนระดับสูงนะคะ ออกแบบมาเพื่อที่จะทำงานในระดับความสูงแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นความยืดหยุ่นของยางเนี่ยจะค่อนข้างมากกว่า ก็จะสามารถขยายตัวได้ได้มาก
เหมือนกับว่าจากตอนแรกคือแค่ สอง เมตรเนี่ยอาจจะขยายตัวได้มากถึง สิบ เมตรเลยค่ะ
ครับนี่คือบรรยากาศสดๆณขณะนี้เนี่ยนะครับ
เราก็ได้เห็นภาพของบอลลูนแล้วก็รายละเอียดต่าง
ณจุดที่บอลลูนั้นลอยตัวขึ้นณขณะนี้
อย่างที่บอกไปแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรแล้ว
ซึ่งเป็นระดับเพดานบินนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูง
ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าบอลลูนลูกนี้
จะสามารถที่จะทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของเราได้ไกลสุดแค่ไหนนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของบรรยากาศที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวกลับไปเจอกับทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณคุปตนันด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนนี้หน้าจอเราขึ้นอยู่ที่ สิบ กิโลเมตร
หรือว่าที่เวลาเรานั่งเครื่องบินกันนี่แหละก็ระดับนี้แล้วนะ

เดี๋ยวรอดูว่าจะไปได้สูงถึงที่เราคาดเอาไว้นะ สามสิบ สามสิบห้า กิโลเมตร

คุณคุปตนันบอกว่าถ้าขึ้นไปสูงถึงระดับนั้นจริงเนี่ย
เราจะเห็นภาพที่เป็นลูกโลก

มุมจอของเราที่มุมขวาตรงนี้
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นไปว่าบอลลูนไปอยู่ถึงจุดนั้นแล้วก็เห็นภาพ
อะไรบ้างเพราะมีกล้องติดอยู่ด้วยนะคะ

เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
ไม่ไม่ไม่ไม่เออแต่เขาไม่หลานอะไรเงี้ยไม่หลาน
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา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
มานั่งแถวนี้ดิ ร้อน
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
ว่างแล้วตรงนี้
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา

เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
แทงดี

เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
ว่าง
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

เออกำลังหาอยู่ กำลังเปิดดูว่า

เก็บเลยก็ได้

สวัสดีครับ
ตัวเล็กมานี่ค่ะ มานี่ก่อนเร็ว
สร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ

บอลลูนบอลลูนไปแล้วเขาเก็บแล้ว
หาน้ำให้พอนะ ดีครับ เป็นเช้าแล้วเนี่ย แบงค์อยู่ มสอง นี่ในในนี้เนี่ย อะเอาให้น้อง พอได้
แล้วเรียนที่ไหน อ๋อมันไม่ได้เรียน นี่จะไปเรียน

คน
ได้ไหม ไปปะ

แดดร้อน โอเค

สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีครับ

ฮะ โอ้ จักรยาน อยู่ที่ติ่ง ขี่ตามไปดีๆ มันจะเลี้ยวมันเลี้ยวกัน
แล้วแต่มัน หักมันเรา
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ครับเนี่ยเนี่ยเลี้ยงโตแล้ว จะไปโรงเรียนแล้ว สบายแล้ว

แล้วก็ผงนกกระชง แล้วเดี๋ยว
เวลาโรงเรียนเลิกโทรหาผมไปรับเอานะ อยู่ชั้นไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

เออ

ดวง

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
ชอบจังเลยเนี่ยตะกี้พาแวะเข้าวัดมันไปไหว้พระหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อขาวหลวงพ่อขาว รู้ไอ้น้องภูมิเป็นคนดีเป็นคนเก่งเรียน สติมีสติปัญญาเฉียบแหลมเรียนจบดุษฎีบัณฑิตได้เป็นด็อกเตอร์
แม่ภควโตนิสัจโตสาธุ
เคยพาไปประชุมที่อบต กินปลาท่องโกกินโอตินลาบธรรมดาเป็น ลาบวัตถุธรรมดาลาบกินเติม
ใช่ไหม มาไม่จริง กินปลาท่องโกโกกิน ไม่รู้จักไม่ เราถ้าทำไม่มีต้อง ทำอะไร ไม่ดูไม่ทันนะไปกลับบ้าน สองแล้วนะสองแล้วนะ

ตะเกม ตอนนี้ยึดหมดแล้วนะโทรศัพท์ไอ้น้ายึดหมด พอยึดโทรศัพท์ทำบัตร
ส่ง เขาส่งกันทางเฟซ ทางแท็บเล็ต มายืมแท็บเล็ต พอเรา

สวัสดีครับ

คนมารับไปยัง ไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า
จ้ะจ้ะเออ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ในฐานะพระบิดา ของ

หนึ่งสองสามสี่ ครับ

ไม่ใช่เหรอ ก็เขาบอกเขาจะให้เข้าเฟซบุ๊กอะมันก็ยังแบบ บอกเขา

Let me.

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

กลับมาที่นี่

ลบลบห้าห้าครับ

กลับมาที่นี่
ตอนแรกตอนเขาเล่นค้างอยู่ อ๋อถ้าประเมินต้อง หนึ่งนาทีค่ะ อยากเห็นนะว่าออกยังไง ในในไทยรัฐทีวีครับ
มันก็ record เลยนะครับ เอ วี เหรอไม่รู้อะ

น่าจะ อ๋อ จับกรอบ มันจับ

เหรอ น่าสนุกดีอะ
อยากเห็นบ้างว่าทำอะไรกันอยู่ จะได้เข้ายัง สามสิบวิค่ะ อะถ้าเข้าก็ใกล้แล้วบอก
อ๋อนี่คือเต็มจอเลยอ๋ออันนี้มันไม่ใช่ Facebook Live อันนี้คือออกทีวีเลย คุณพลกฤษสุขเฉ

ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียวจัดขึ้น
เพื่อที่จะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทยครับ
และตอนนี้ผมอยู่กับวิศวกรจาก ที เอส อาร์ อีกหนึ่งท่านนะครับ
คือคุณพลกฤษสุขเฉลิมนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลนะครับ
สำหรับพิกัดของบอลลูนของเราที่ได้ปล่อยขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ให้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆจากระดับความสูงตั้งแต่พื้นดินจนลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ
ขณะนี้เองครับบอลลูนของเราไปอยู่ที่จุดไหนแล้วเอ่ย
ตอนนี้นะครับบอลลูนถ้าตามพิกัดที่เคลื่อนที่ตามแนวราบเนี่ยขึ้นเหนือเรื่อยๆเลยนะครับกำลังเข้าสู่จังหวัดชัยนาท

ชั้นนี้ถือว่าเป็นชั้นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
ทำให้เราเนี่ยนะครับ ปลอดภัยจากโรคมะเร็งต่างๆ
ชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่มีบรรยากาศค่อนข้างเสถียร
ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับเหมาะสำหรับการบิน
จุดนี้เองถ้าหากเราดูจากภาพที่ถ่ายจากกล้องที่ติดอยู่บนบอลลูน
จะสังเกตนี่นะครับเป็นภาพที่เราจะสามารถมองเห็นผืนโลกของเรา
นะครับภาพที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าบอลลูนอยู่เหนือเมฆทุกก้อนของโลกใบนี้แล้ว
เราก็จะเห็นว่ามีชั้นบรรยากาศสีฟ้าๆคั่นระหว่างอวกาศและโลกอยู่ นะครับครับ
สีขาวคือเมฆและก็พื้นโลกนะครับ
จะเห็นว่าภาพภาพนี้ถ่ายเห็นตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้เลย
นะครับอุณหภูมิของภาพที่ต่ำมากนะครับ

ครับ นี่คือล่าสุดณขณะนี้นะครับแน่นอนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
และคาดการณ์ว่าจะสามารถไปถึงจุดสูงสุด
อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรจากผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับบอลลูนก็จะแตกออก
สิ่งที่เราจะได้เห็นกันก็คือภาพวิวที่ระดับความสูง สามสิบ กิโลเมตร
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก นะครับ
ตอนนี้ผมและทีมงานทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับ

ขอบคุณคุณคุปตนันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา
ห้ามพลาดในชัดทันข่าวฮอลิเดย์จะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการทุนการศึกษา
ค้นพบนักบินอวกาศไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่
การทำงาน

แล้วก็จุดที่เราเห็นภาพ

อยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ใช่ครับ

อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณต่ำกว่าลบ

เพราะว่าสูงเกินกว่าพิกัด
ขีดความสามารถของเครื่องวัดอุณหภูมิของเรานะ

ที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ถามมานะครับ

เราคาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ

ถึงสี่สิบห้า นาทีก่อนที่จะบอลลูนจะถึงจุดที่สูงที่สุด

ดวงอาทิตย์มีจุดๆสีดำๆอยู่นะครับครับ
เกิดจากอะไรเอ่ย พอความส
เพิ่มขึ้นมากๆในดวงอาทิตย์มีความเข้มมากนะครับ

ครับถ้าหากเราดูในภาพ

ภาพของเรานั้นเริ่มกระตุกกระตุกนะครับ

ซึ่งตอนนี้ก็จะค่อยๆอ่อนลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

การว่าเราจะสามารถเก็บภาพสัญญาณสด
ที่จะส่งตรงจากบอลลูนไปยัง
ไทยรัฐทีวีได้อีกประมาณเท่าไหร่ครับ

สัญญาณนี้มีการแกว่งบ้างเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ย

สัญญาณน่าจะถึง สามสิบ กิโลเมตรได้ครับ

นั่นก็สามารถเรานั่นก็หมายความว่าเราสามารถจะเห็นภาพ
จุดสูงสุดที่บอลลูนนี้

บอลลูนลูกนี้บรรจุด้วยก๊าซฮีเลียม
ก่อนที่จะเอาบอลลูนลูกนี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร
หลังจากนั้นพอลอยขึ้นไปทุกระดับความสูง

ครับอาจจะขยายตัวได้ถึง สิบ เมตรเลยนะครับจาก สอง เมตร
ประมาณ สามถึงสี่ เท่า นะครับเหตุผลที่ขยายตัวเพราะอะไรเพราะอะไรเอ่ย ใช่ครับ
เพราะว่าบนบนพื้นโลกเนี่ยเรามีความกดอากาศกดเราอยู่
ครับ ใช่ไหมครับเช่นเดียวกับบอลลูนที่มันกดบอลลูนอยู่เช่นกันน
พอขึ้นสู่อวกาศแล้วเนี่ยอากาศได้หายไป
นะครับก๊าซฮีเลียมที่ไม่เคยที่เคยถูกกดเอาไว้ก็ไม่มีแรงกดอีกต่อไป
ก็ขยายตัวแผ่ออกภายนอก
นะครับ เหมือนกับเหมือนกับถุงเลอะครับเวลาเราเอาถุงเลขึ้นไปดอยอินทนนท์เลยครับ
หรือว่าขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย จะเป่งๆ เช่นเดียวกัน ครับ อ๋

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบอลลูนณขณะนี้นะครับ
แล้วก็นี่คือภาพสดณขณะนี้นะครับ
ซึ่งจะแตกต่างออกไปจากภาพที่เรามองเห็นจากเครื่องบินนะครับ
ซึ่งเครื่องบินนี้ปกติเขาจะบินที่เพดานบินประมาณ

ตอนนี้ประมาณ สอง เท่าของเครื่องบินละ
นะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเห็นภาพของห้วงอวกาศนะครับ
หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราเห็นภาพดำๆแบบนี้
ทำไมเราไม่เห็นภาพของดวงดาว
หรือว่าภาพของวัตถุต่าง
อย่างเช่นภาพของ จานดาวเทียมอะไรต่างๆที่ลอยอยู่เหนือโลกของเราครับ
คือจริงๆ ตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีดำเนี่ยนะครับ

มันมีสีเพราะว่ามันมีแก๊สไฮโดรเจนที่มันกรองเอาแสงสีส้มเอาไว้

แต่พอแก๊สแก๊สไนโตรเจนนี่มันหายไป เพราะอากาศหายไปใช่ไหมครับ
ทำให้สีฟ้าหายไปแทนที่สีดำ
จริงๆแล้วเนี่ยสีดำของท้องฟ้าเนี่ยไม่ใช่สีของตอนกลางคืนนะครับ

ทีนี้ตอนกลางวันเนี่ยแสงของดวงอาทิตย์มันบดบังแสงดาวจนหมด

อืมนี่ก็คือหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่เรา
ทำให้เราเห็นภาพวิวทิวทัศน์ของความมืดนะครับ

นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์
อีกหนึ่งภาพความทรงจำภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ที่ทางไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง

หน่วยงานนี้ศึกษาทำงานเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
คือคนไทยเราเนี่ยยังสร้างดาวเทียมได้น้อยมาก นะครับ เรายังต้องนำ เข้าแล้วก็ ซื้อมาอยู่ เราคิดว่าอยากให้คนไทย ทำโครงการอวกาศ บ้าง เราเห็นว่าอเมริการัสเซียญี่ปุ่น ขอ เสียง ชีทู ช่วงแรก ๆ ชีทู ที่ซื้อมาคือ
ไปดวงจันทร์ไปอวกาศ แล้วก็คิดว่าคนไทยคนได้ไปบ้าง นะครับครับ

คือพยายามที่จะทำให้คนไทยมีขีดความสามารถ
ทำให้มีความรู้เพียงพอต่อการขึ้นอวกาศเหมือนคนอื่นบ้างนะครับ
แต่การจะไปจรวดถึงอวกาศเลยไกลเกินไปนะครับ
เราเริ่มจากบอลลูนก่อนจรวดเล็กก่อน

เราเชื่อว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีนี้คนไทยจะสร้างดาวเทียม

ครับจากการที่เริ่มต้นจากบอลลูนเล็กๆนะครับ
และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความสำเร็จนะครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นทีวีช่องแรกนะครับ

สดเพราะว่าปกติเนี่ยนะครับเวลาเอากล้องขึ้นไปกับบอลลูน
ปกติก็จะใช้เป็นระบบบันทึกภาพนะครับแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรก
ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดในระยะทางไกลมากๆ คาดการณ์ว่าจะสามารถถ่ายทอดสดได้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
อุปกรณ์เนี่ยนะครับเล็กมาก เล็กกว่าอุปกรณ์ที่การถ่ายทอดสดขนาดใหญ่ใช้กันมาก ครับ
ครับ น้ำหนักแค่ ห้าร้อย กรัมเองนะฮะ ห้าร้อย กรัมเท่านั้นทำให้ระยะทางขนาดนี้ไกลมากๆเลยนะครับ
แล้วก็น่าสนใจมากว่าสามารถส่งสัญญาณได้ถึงและราบรื่นด้วย
เราคาดการณ์ว่าถ้าสัญญาณผ่านพ้นจุดอันตราย ก็คือสัก สิบห้า กิโลเมตรไปได้
เราเชื่อว่าถึง สามสิบ กิโลเมตรแน่นอนครับ อื
ก็รอลุ้นกันนะครับแน่นอนภาพบรรยากาศภาพความสวยงาม
ณจุดที่สูงที่สุด สามสิบ กิโลเมตรนะครับสามารถที่จะติดตามได้นะครับ
เพราะว่าถึงแม้ว่าภาพถ่ายสัญญาณจะไม่สามารถที่จะไปถึงจุดที่สูงที่สุด
ที่คาดการณ์ว่าบอลลูนลูกนี้จะลอยขึ้นไปถึงเนี่ยนะครับ
แต่ว่าในกล้องเนี่ยนะครับมีระบบที่ใช้ในการบันทึกภาพอยู่ตลอดนะครับ
หลังจากที่บอลลูลูกนี้ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
การขยายตัวของก๊าซฮีเลียมก็จะทำให้บอลลูนลูกนี้แตกออกนะครับ
แล้วก็จะมีการปล่อยกล้องออกมาโดยใช้ร่มชูชีพนะครับ
แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยนะครับก็จะตามไปเก็บภาพที่อยู่ในกล้องที่หลุดออกมาจากจากบอลลูนลูกนี้เนี่ยนะครับ
ให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่ง
ภาพรวมสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าท้าทายมากนะครับ
ถ้าได้ดูภาพภาพตอนเช้าจะเห็นว่าเราปล่อยบอลลูนกันยากลำบากมาก ครับ

บอลลูนไม่ลอยไม่ยอมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเลย
จะหอบลมหอบบอลลูนลงสู่พื้นดินตลอดเวลานะครับ
เราก็พยายามที่จะปล่อยเต็มความสามารถ
ที่จะพยายามยื้อยุดมันให้มันขึ้นสู่ท้องฟ้าได้สำเร็จ
สำเร็จได้เนี่ยก็ค่อนข้างแปลกใจแล้วนะครับ
ยังแปลกใจยิ่งกว่าที่ระบบส่งสัญญาณขนาดเล็กเนี่ย

ก็ถือว่าก็ถือว่าดีมากครับวันนี้ครับ ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของคนไทยของเรา
ที่วันนี้เราร่วมกันนะครับ
นำภาพความทรงจำภาพความประทับใจนี้
มาให้กับทุกท่านได้ติดตามไปพร้อมๆกัน

รวมไปถึงใครที่อยากรอชมภาพความสวยงาม

ค่ำคืนนี้ครับไทยรัฐนิวโชว์ก็จะนำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ระหว่างที่บอลลูนลูกนี้กำลังลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
เดี๋ยวเราให้ข้อมูลเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศสักหน่อยหนึ่ง
ว่าโลกของเรานี้เนี่ยนะครับมีชั้นบรรยากาศ
หลายชั้นเลยทีเดียวที่ห่อหุ้มโลกของเราใบนี้อยู่
ก็ถือว่าเป็นเกราะสำคัญนะครับที่ทำให้โลกของเรานี้
ได้ป้องกันอันตรายจากนอกโลก
ไม่ว่าจะเป็นเทหะวัตถุต่างๆรวมไปถึงรังสีต่างๆ

ชั้นนี้มีระดับความสูงประมาณจากพื้นดินเนี่ยนะครับขึ้นไปประมาณ สิบสอง กิโลเมตร

มีทั้งความชื้น ทั้งเมฆ ทั้งไอน้ำ แล้วก็ทั้งอากาศที่เพียงพอต่อการหายใจ
ความสำคัญก็คือว่าเป็นชั้นที่ทำให้เกิดฤดูกาลทำให้ เกิดสิ่งมีชีวิต ครับ
แล้วก็ทำให้โลกของเรายังมีมนุษย์อยู่ได้นี่แหละครับ
ชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่มีอากาศแปรปรวนสุดไหมครับ

เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ใกล้ๆกับเมฆนะครับ

ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่ถัดออกไป
ความสูงชั้นนี้ถ้าหากวัดจากพื้นโลกของเราไปจนถึงสุดขอบชั้นนี้

ขึ้นไปจากชั้นแรกขึ้นไป พอสมควรนะครับครับ
ชั้นนี้จะเป็นจะมีทั้งโอโซน นะค ครับ
และทำให้โลกยังคงมีสิ่งมีชีวิตอยู่
อุณหภูมิชั้นนี้ก็คือจะ ค่อยๆลดลงไปอุณหภูมิชั้นนี้จะค่อยๆสูงขึ้น
ถูกไหมครับเพราะว่ามีการดูดกลืนความร้อนดูดกลืนรังสีต่างๆนะครับ

ชั้นนี้แปลกครับอ่าอุณหภูมิเนี่ยลดลงเรื่อยๆ แต่จู่ๆก็เพิ่มขึ้น อืม
คือจากอยู่ๆก็ลดลงถึงลบหกสิบ แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นลบประมาณสักลบสามสิบอีกครั้งหนึ่ง นะครับครับ ครับ
ซึ่งซึ่งเกิดจากการสะสมพลังงานเกิดจากความดันบรรยากาศต่างๆครับ ครับ

ชั้นนี้เป็นชั้นที่คั่นระหว่างอุณหภูมิของของตัวชั้นบรรยากา
เราทำให้สภาพบรรยากาศมีอุณหภูมิที่คงที่มากยิ่งขึ้น
ความสูงจากพื้นดินถึงชั้นบรรยากาศสูงสุดเนี่ยนะครับก็คือประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เรายังอยู่ในชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกของเราอยู่นะครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม บอลลูนไม่หลุดออกไปจากนอกโลก
คืออวกาศเนี่ยคือพื้นที่ที่ไม่มีอากาศ ไม่มีอากาศใช่ไหมครับครับ
แต่บอลลูนเรายังใช้อากาศอยู่ อากาศในที่นี้คือฮีเลียม
ฮีเลียมเนี่ยสุดท้ายแล้วฮีเลียมก็จะต้องหยุดอยู่ที่ชั้นใดชั้นหนึ่ง
ซึ่งเป็นชั้นของชั้นบรรยากาศที่สูงที่สุดที่ฮีเลียมจะไปได้ นะครับ ครับ
ทำให้บอลลูนที่ใช้อากาศไม่สามารถไปอวกาศได้นะ

ครับ แต่ว่าถ้าเราเกิดมีเรามีบอลลูนที่ใหญ่มากเพียงพอ
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่อากาศเข้าไปข้างในหรือว่าอากาศเบาบางมากๆ
หรือไม่มีอากาศเลยเนี่ยก็สามารถขึ้นสู่อวกาศได้ครับ
ครับและนี่ก็คือข้อมูลต่างๆนะครับที่ใช้ประกอบสำหรับการนำบอลลูนลูกนี้
ขึ้นไปสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้กับคนไทยทั้งประเทศ

และที่สำคัญครับก็เป็นการร่วมน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ขอขอบคุณคุณเต้ยนะครับ คุณพลกิจสุขเฉลิมมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับเราในครั้งนี้
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ
ที่สามารถที่จะติดตามการเคลื่อนตัวของบอลลูนที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
อย่างที่บอกเลยครับว่าสามารถที่จะลอยขึ้นไปอีกได้สูงถึงประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้วนะครับ ภาพวิวทิวทัศน์จะสวยงามแค่ไหนสามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้เราสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ

จะบอกเลยครับว่าว่าเวลาสุดท้ายนั้นจะเยี่ยมมากนะครับ

แกอยู่ข้างข้าง

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล
ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเรา
จากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริง

จริงจริงจริง
จริงจริง

จริงจริง

จริงจริงจริง
เป็นตอนเช้าที่ดวงตะวันคล้ายไม่ส่องแสง
ดวงใจไร้เรี่ยวแรงจะทำอะไรทุกอย่าง
น้ำตาที่ไหลลงมาพร้อมกันทุกถิ่นหนทาง
ตอกย้ำว่านี่คงเป็นความจริง
สิ่งที่ต้องเจอ
วอนดาวทุกทุกดวงโอบล้อมเมื่อพอเหน็บหนาว วอนล
มพัดเบาๆให้พ่อสบายร่มเย็น
ลูกเองก็ท่องในใจ ต้องแข็งแรงให้พ่อเห็น
จะเป็นคนดีให้ได้ครึ่งที่พ่อเป็น ตั้งแต่บัดนี้ไป
เรามีพ่อคนเดียว คือในหลวงในใจ
เรามีชีวิตเดียวขอใช้ตามรอยพ่อไป
ทุกคำสอนยังจำ
เพื่อนำเป็นแนวทางไว้ใช้
ให้พ่อได้ภูมิใจเมื่อมองลงมา
เป็นดังแสงเปลวเทียนส่องทางเมื่อยามอ่อนล้า
เป็นดังสายฝนพาชโลมให้ใจร่มเย็น
สองเท้าที่ก้าวเดิน
สองมือไม่เคยวางเว้น
ไม่มีใครเทียบเท่าที่พอฉันเป็น
จดจำไม่รู้ลื

ทุกคำสอนยังจำ เพื่อนำเป็นแนวทางไว้ใช้
ให้พ่อได้ภูมิใจ เมื่อมองลงมา
เรามีพ่อคนเดียว คือในหลวงในใจ
ในหลวงในใจเรามีชีวิตเดียวขอใช้ตามรอยพ่อไป
ทุกคำสอนยังจำ เพื่อนำเป็นแนวทางไว้ใช้ ให้
พ่อได้ภูมิใจเมื่อมองลงมา
เรามีพ่อคนเดียว คือในหลวงในใจ
เรามีชีวิตเดียวขอใช้ตามรอยพ่อไป
ทุกคำสอนยังจำ เพื่อนำเป็นแนวทางไว้
ใช้ ให้พ่อได้ภูมิใจ เมื่อมองลง
มา เพราะลู

เราคือคนไทย

ทำลายสถิตินะครับการส่งสัญญาณถ่ายทอดสดในระยะทางไกลที่สุด
ที่เคยทำมาโดยถ่ายทอดสดออกทั้งทางทีวีนะครับรวมไปถึง
ได้ถ่ายทอดสดที่ระดับความสูงสุดก็คือประมาณ แปด กิโลเมตร
ก็คือจุดบนยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะถ่ายทอดสดได้ไกลถึงประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่คาดการณ์ว่าเราจะ ถ่ายทอดได้ไกลที่สุด
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเราจะสามารถที่จะทะยานขึ้นจากจุดที่เราคาดหวังไว้ครั้งแรกนั้น สูงมากกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ต้องย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการบินและอวกาศ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ
แล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียว ที่จะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
ดังจะสังเกตได้จากแผ่นป้ายนะครับที่ติดไปกับบอลลูนที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้นะครับ
โดยบอลลูนลูกนี้เนี่ยนะครับได้ทำการปล่อยตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับโดยทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ระดับความสูง สิบ กิโลเมตรเนี่ยนะครับ
ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือถึง จุดสิบกิโลเมตรเนี่ยนะครับ
ที่ประมาณ สิบโมงสิบหกนาทีนะครับ สิบห้า กิโลเมตรที่ สิบโมงสามสิบหกนาที
และขณะนี้เองเนี่ยนะครับล่าสุดความสูงจากพื้นโลกของเรานะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังสามารถที่จะถ่ายทอดสดได้อย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ใกล้ถึง นาทีที่น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าบอลลูนลูกนี้เป็นบอลลูนที่ภายในเนี่ยนะครับ
บรรจุด้วยก๊าซฮีเลียมเข้าไปนะครับ ซึ่งก๊าซฮีเลียมนั้นคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ
เมื่อลอยตัวขึ้นสูงจากพื้นดินมากยิ่งขึ้นเท่าใดเนี่ยนะครับ ก็จะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าพอถึงจุดสูงสุดของ เพดานบินของบอลลูนลูกนี้แล้วเนี่ยนะครับบอลลูนลูกนี้จะแตกออกนะครับ
หลังจากนั้นกล้องที่ติดอยู่กับบอลลูนลูกนี้จะถูกปล่อยออกมาโดยมีร่มชูชีพนะครับ หลังจากนั้นทีมงานของเราก็จะไปเก็บกู้กล้องที่จะ
หลุดออกมาจากบอลลูนลูกนี้เพื่อที่จะนำภาพทั้งหมดมาประมวลให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะครับ
ตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากแต่เดิมเนี่ยนะครับดิ่งไปเกือบ หกสิบ องศาเซลเซียส
ขออภัยนะครับลบสิบ ลบหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณลบสิบสามองศาเซลเซียสนะครับ
ชั้นบรรยากาศที่บอลลูนลูกนี้กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยนะครับเป็นชั้นบรรยากาศที่มีชื่อว่า สตราโตสเฟียร์ นะครับ
เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงจากพื้นโลกของเราไปประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิของชั้นนี้จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ
โดยอุณหภูมิของชั้นนี้จะ สูงขึ้นประมาณ สิบถึงลบยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นผลมาจากการดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่ารังสี ยู วี นะครับ
รวมไปถึงรังสีอินฟราเรด โดยโอโซนซึ่งอยู่ในชั้นดังกล่าวเนี่ยนะครับ พบว่ามีความเข้มข้นของโอโซนในชั้นนี้ค่อนข้างมาก
ซึ่งโอโซนเหล่านี้เองแหละครับถือว่าเป็น บทบาทสำคัญเป็นตัวการสำคัญในการดูดกลืนรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์
ผิวหนัง แล้วก็เป็นต้อที่ดวงตา ชั้นบรรยากาศชั้นนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าสภาพอากาศค่อนข้างเสถียรนะครับสภาพอากาศไม่แปรปรวน
ดังนั้นจึงทำให้ภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะมองได้อย่างชัดเจนจากจุดตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ บอลลูนเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ระดับความสูง สามสิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรแล้วนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
ก็คือภาพโลกของเรานะครับจากจุดตรงนี้เอง
ถ้าหากเราดูภาพที่ชัดเจนเนี่ยนะครับเราจะสามารถมองเห็นประเทศไทย
ทั้งประเทศนะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้
ที่สำคัญครับถ้าหากสังเกตตรงขอบโลกจะเห็นเป็นแสงเรืองๆสีฟ้าๆนะครับ
แสงที่เห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเป็นชั้นบรรยากาศของโลกของเรา
ในขณะที่ฉากหลังนั้นเป็นสีดำนะครับซึ่งเป็นภาพของห้วงอวกาศอันมืดมิด
ในขณะที่ภาพนั้นมีการหมุนไปรอบๆนะครับเราก็จะได้เห็นภาพของดวงอาทิตย์เป็นระยะระยะ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่าเกินความคาดหมายของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ ระดับความสูงนั้นไต่ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าหลังจากนี้อีกไม่นานอย่างที่บอกเลยครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบอลลูนลูกนี้ก็คือ
ฮีเลียมที่อยู่ภายในนั้นจะเกิดการขยายตัว แล้วก็จะทำให้บอลลูนลูกนี้แตกออกนะครับ
กล้องที่ติดอยู่กับบอลลูนก็จะถูกปล่อยออกมาโดยมีร่มชูชีพคอยพยุงไม่ให้กล้องนี้ตกมากระแทกพื้นด้วยความรุนแรง
สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เรานำเอาไปขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเนี่ยนะครับ
ก็ถูกห่อหุ้มอย่างดีนะครับด้วยโฟมนะครับเพื่อที่จะป้องกันอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นบนชั้นบรรยากาศ
ซึ่งมีรังสีต่างๆนะครับอุณหภูมิต่างๆที่มีการแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของคนไทยของเรานะครับในการนำเอาเทคโนโลยีถ่ายทอดสด
ที่สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้ไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร และที่สำคัญนะครับเป็นระดับความสูงที่มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
เพราะว่าในชั้นแรกๆนะครับก็มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ ในขณะที่ชั้นสูงๆขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีความท้าทายเกี่ยวกับเรื่องของรังสีต่างๆ มากมายนะครับ
แล้วก็อุณหภูมิที่แตกต่างกันค่อนข้างมาก
นี่จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์นะครับที่อยากให้ทุกคนได้ติดตาม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่คนไทยทั้งประเทศนะครับ ได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
ส่วนภาพที่ขึ้นในหน้าจอณขณะนี้นะครับนี่คือภาพเส้นทางของพายุของ บอลลูนลูกนี้นะครับที่เคลื่อนที่จากจุดปล่อยก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ตอนนี้มีทิศทางขึ้นไปทางเหนือนะครับ อยู่แถวบริเวณจังหวัดชัยนาท
ตอนนี้นะครับบอลลูนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะนี้เองเนี่ยนะครับ บอลลูนนั้นกำลังตกมาพร้อมกับร่มชูชีพ และคาดการณ์ว่าจะตกแถวๆบริเวณจังหวัดชัยนาท
ภาพหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้นะครับผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีในช่วงไทยรัฐนิวโชว์
เดี๋ยวเราจะตัดไปดูภาพบรรยากาศสดๆณขณะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศของบอลลูนที่กำลังค่อยๆตกลงมาจากชั้นบรรยากาศนะครับ
ดังนั้นสถิติที่เราบันทึกไว้ในวันนี้เนี่ยนะครับบอลลูนลูกนี้สามารถที่จะนำเราขึ้นไปสูงถึง สามสิบสอง กิโลเมตรนะครับจากผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์หนึ่งสถิติครั้งสำคัญนะครับที่นำคนไทยทั้งประเทศไปชมภาพความสวยงามของขอบอวกาศนะครับ
รวมไปถึง นำข้อความน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทยไปปรากฏณจุดดังกล่าวด้วย
เชอดรกใต้วิทยาลัยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเคลื่อนไทยด้วย